ฝนตกหนักหรือ ว่าเวลาเราขับรถไป มันจะมีน้ำมาจากรถคันอื่นที่เขาเหยียบไปบนพื้นถนนแล้ว มันสาดใส่เราไหม ครับอือฮึ ครับอะฮะ
สาดใส่กระจก สาดยังไงไม่รู้คุณผู้ชมคะ ลองดูเหตุการณ์นี้เขาบอกกระจกแตกทั้งบานค่ะ ครับ
โอ้โหนี่สภาพกระจกหน้ารถเหรอฮะใช่นี่กระจกหน้าจริงกระจกหน้าบานใหญ่นี่แหละค่ะ
แล้วเขายังคงต้องขับรถประคองรถแบบนี้ให้ไปถึงบ้านแต่มองอะไรแทบไม่เห็นเลยนะคะ
ขับรถในวันที่ฝนตกหนัก กระจกหน้ารถแตกทั้งบาน เหตุเกิดนะคะ แปด ธันวาคม ขับรถผ่านใต้สะพานสัจกุลที่อำเภอหาดใหญ่สงขลา
อยู่ๆได้ยินเสียงดังสนั่นเลยค่ะหลังจากนั้นเห็นกระจกหน้ารถแตกแบบนั้นแล้วเขาบอกว่าน้ำในท่อระบายบนสะพานเนี่ยมันลงมากระแทกกระจก
น้ำจากข้างบนใช่ไหม ใช่ค่ะบนสะพานมันคงขังนั่นแหละค่ะพยายามขับถึงบ้านแต่มองทางยากมากขับได้แค่ยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
นี่คือสภาพหลังจากไปถึงที่บ้าน เจ้าตัวบอกว่าต้องประคองรถมาแบบนั้นทุบกระจกออกก็ไม่ได้เดี๋ยวน้องกับแม่จะเปียกฝนเพราะฝนตกหนัก ครับ
พอมาถึงบ้านจอดปุ๊บกระจกแตกกระจายอย่าง ที่เห็นใช่เจ้าตัวบอกนะในรถมีแม่กับน้องสาวด้วยเคราะห์ดีที่ไม่มีใครเป็นอะไรมากนะ โอ้โห เนี่ยแตกทะลุออกเลยนะฮะ
เขาบอกว่ายังดีนะคือตอนเกิดเหตุที่น้ำมันตกลงมาแล้วมันมากระแทกเนี่ยโอ้กระจกเนี่ยมันยังแบบแคบร้าวไงคุณ ใช่
ยากสิ ยากนะฮะกลัวจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำนะครับ
ก็ต้องขับด้วยความเร็ว ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงห้ามเกิน

มีคอมเมนต์หนึ่งน่าสนใจนะคุณผู้ชม
เขาบอกว่าลักษณะการแตกแบบนี้
มันเป็นกระจกเทมเปอร์ที่ใช้ในรถยุคก่อน
เวลาแตกจะอันตรายมากจะมองไม่เห็นทาง
ปัจจุบันนี้เขาจะเปลี่ยนมาใช้กระจกลามิเนตแทน

กระจกลามิเนตมันเป็นลักษณะของ

ดังนั้นมันจึงไม่ค่อยแตก
แล้วถ้าแตกเมื่อไหร่ถ้าแตกจริงนะคุณ
มันเป็นแตกลักษณะใยแมงมุม
เป็นใยแมงมุมแต่อันนี้เทมเปอร์เวลาแตก
มันจะเป็นช่องเป็นสี่เหลี่ยมเป็นรูใหญ่แบบนี้นะครับ
แต่ว่าปัจจุบันเขาจะไม่ค่อยใช้แล้วนะ
ใช่ค่ะมีคอมเมนต์หนึ่งก็บอกนะคะว่า
จริงน้ำเนี่ยเวลามันไปเอ่อนองเนี่ย
โดยเฉพาะบนสะพานหรือว่าตรงท่อระบายน้ำ
น้ำขังแบบนี้เขาบอกรถบางคันอะ
มันไม่ใช่แค่ว่าเหยียบแล้วน้ำมันกระเด็นขึ้นมานะ
สิ่งที่มันตามมาด้วยมันมาทั้งน้ำทั้งดินทั้งหิน
ฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะทำให้กระจกแตกได้อีกนะคะ

แล้วก็ในคลิปเขาบอกพี่กัดมาเหมือนกันนะ
ใต้สะพานสัจกุลอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
ดังนั้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคงต้องไปตรวจสอบดูหน่อยนะ
ท่อระบายน้ำมาจากใต้สะพาน
จริงมันต้องต่อท่อลงมาให้มันไหลลงดินเลยนะ
เพราะไม่งั้นถ้าน้ำท่วมลงมาแบบนี้มันจะเป็นอุบัติเหตุได้นะครับ